ไม้งามฟาดเข้ามาแล้วนี่คือแผลครับ
แผลเนี่ยที่บริเวณก้นสองข้าง เนี่ยเหมือนกับเนื้อแตกแล้วเป็นลายจ้ำๆๆแบบนี้ฮะโอ้โฮ

ต้องกินยาลดไข้อะครับมิ้นคุณผู้ชมฮะ
เรื่องราวนี้ครับผู้ปกครองของน้องผู้หญิงอายุ สิบสี่ ครับ
เรียนอยู่ม สอง เป็นโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง

ลูกสาวถูกคุณครูประจำชั้นลงโทษ
ใช้ไม้งามลูกเสือตีเข้าที่ก้นสองข้างเจ็ดครั้ง
แล้วคุณแม่ต้องมาทายาเนี่ยป้ายยาแบบนี้ครับ
คือลูกเจ็บมากแล้วมีแผลเหมือนกับเนื้อแตก
แล้วเลือดไหลซึมออกมาแบบนี้ฮะไหลซิบ
พาไปโรงพยาบาลเพื่อหาคุณหมอ
โดนคืนวันศุกร์ที่โดนตีใช่ไหมฮะ ค่ะ
พอวันเสาร์เนี่ยลูกปวดแสบปวดร้อนปวดแผลมากไข้ขึ้นสูงด้วย

สาเหตุที่ถูกครูทำโทษเนื่องจาก ติดรอ
คืออาจจะเรียน แล้วติด รอยังไม่ ผ่าน
การประเมินทดสอบอะไรก่อน
รอก็คือรอการตัดสินผลการเรียน
มีเพื่อนที่ถูกตีร่วมด้วยเกือบสิบคน
หลังเกิดเรื่องเธอกลัวมาก
เอาจริงๆไม่อยากไปเรียนที่โรงเรียนเดิมอีกแล้วน้องบอกแบบนี้นะครับ
ในขณะที่พ่อและแม่เนี่ยยอมรับว่าครั้งแรกที่เห็นแผลของลูกนะคุณคิดดูนะครับ
คนเป็นพ่อเป็นแม่เลี้ยงลูกมา และเจอแบบนี้ ช็อก อึ้ง ตกใจและโกรธมาก ค่ะ
คือหน้าสั่นฮะไม่คิดว่าครูจะลงโทษเด็กรุนแรงถึงขนาดนี้แล้วก็ยืนยันจะเอาผิด
เอาเรื่องครูให้ถึงที่สุดไม่อยากให้เกิดแบบนี้อีก
ตอนนี้ไปแจ้งตำรวจแล้วครับที่โรงพักบางคล้าตำรวจกำลังรอผลตรวจจากโรงพยาบาล
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยฮะคุณครูเนี่ยเป็นผู้ชายภาพที่เห็นหน้าจอด้านซ้ายของจอนั่นแหละครับ
ที่ทางเด็กแล้วก็ทางคุณพ่อคุณแม่บอกว่าคุณครูคนนี้ลงโทษรุนแรงเกินไปหรือเปล่าฟังครับ
ไปถามครูว่าทำไมทำแบบนี้ ทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าทำไมน้องถึง มีรอยช้ำแดงขนาดนี้
ครูเขาก็บอกว่าครูเขายอมรับว่าเขาทำเกินกว่าเหตุจริงแล้วก็ขอโทษ
ตอนนี้ครับพ่อและแม่ของเด็กบอกว่าผู้บริหารโรงเรียนติดต่อมาขอเยี่ยมแล้วนะครับ
แต่ว่าครอบครัวยังไม่ยอมยังไม่อนุญาต ไม่พร้อมจะคุยพูดตรงๆ
แล้วก็มีการติดต่อจะขอให้ลูกย้ายโรงเรียนแล้วครับ
ไม่ไหวแล้วให้ลูกเรียนที่เดิมลูกก็กลัวด้วยไม่อยากไปเรียนด้วยนะครับ
แล้วทางโรงเรียนว่ายังไงทีมข่าวติดต่อไปครับผู้บริหารบอกว่า
ยังไม่สะดวกจะให้สัมภาษณ์แต่ชี้แจงเบื้องต้นว่าตั้งคณะกรรมการสอบสวนครูที่ถูกกล่าวหาแล้วนะครับ
ซึ่งคุณครูเขาก็ยอมรับผิดแล้วก็ยอมรับผลการลงโทษในเบื้องต้นเอาในเบื้องต้นก่อนครับ
สั่งพักการสอนแบบไม่มีกำหนด แล้วก็จะปรับปรุงแก้ไขไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขึ้น
ที่เห็นหน้าจอ นี่คือเอกสารแถลงการครับอขอภาพเต็มๆอีกสักครั้ง
เป็นการออกเอกสารแถลงการจากโรงเรียนน้อมรับผิดต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วบอกว่าในที่ประชุมฝ่ายบริหารย้ำแล้วไม่ให้ลงโทษด้วยการตี
ให้ทำความเข้าใจกับผู้ปกครองหรือให้ผู้ปกครองเนี่ยติดตามผลการเรียนแทน
ลงโทษด้วยการตีสมัยนี้อาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้าย
ถ้าเด็กติดรอก็ต้องหาวิธีแก้อย่างอื่น
และระเบียบว่าด้วยการลงโทษของนักเรียนของโรงเรียน
ให้ใช้ระเบียบด้วยการตัดคะแนนความประพฤติเป็นหลัก ค่ะ
เอาตัดคะแนนเข้ามาใช้ หรือลงโทษด้วยการบำเพ็ญประโยชน์นี่นะฮะ
โรงเรียนขอให้คำมั่นสัญญาและให้ความเชื่อมั่นกับผู้ปกครอง
โรงเรียนจะทำทุกวิถีทางไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก
ผอ.โรงเรียนบอกว่าตอนนี้ครูที่ถูกลงโทษเขาสำนึกผิดแล้วครับ
ภาพของคุณครูผู้ชายคนนั้นลองขึ้นเทียบกับเอกสารก็ได้นะครับ
คุณครูผู้ชายเนี่ยสำนึกผิดแล้วแล้วยอมรับผลของการกระทำเห็นว่าเครียดมากด้วย
เพราะตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่แค่ตัวของครูผู้ชายแล้วไง
มันลามไปถึงครอบครัวเขาด้วยครับ
ทางคดีโรงเรียนบอกว่าก็ต้องว่าไปตามกฎหมาย
ผู้ปกครองเขาแจ้งความไว้แล้วนี่ครับที่โรงพักบางคล้า
ถูกไล่ออกฮะ
มีข้อมูลบอกว่าคุณครูท่านนี้ถูกไล่ออกแล้วครับ

เพราะว่านี่คือผลทางวินัยในเบื้องต้น
แต่ว่าทางอาญาคือที่ไปแจ้งความจะว่ายังไง
รอตรวจสอบเพิ่มเติมและรอฟังคำชี้แจงต่อไปฮะ